ไปพูดถึงเรื่องของคนบ้าจี้กันหน่อย
ในระยะนี้เราก็มีนำเสนอให้สนุกสนานกันไป
หลายคนอาจจำเรื่องราวของหลวงพี่ทงได้
ที่นั่งสวดมนต์อยู่แล้วตกใจขึ้นมาเอาตลปัดฟาดพระอาจารย์อยู่ข้างมาแล้ว
ก็เป็นเรื่องไวรัลกันโด่งดังไปทั่วนะคะ
มีอีกนะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแก๊งเพื่อนรักที่มีคนเนี่ยบ้าจี้อยู่ในนั้นด้วย
เรียกได้ว่าบ้าจี้จนเพื่อนเนี่ยเห็นเป็นภาพคุ้นตาชินตากันแล้ว
จะมีเรื่องราวอะไรที่เขาจี้เขาบ้างเนี่ยนะคะไปดูกันค่ะ
เนี่ย เหตุการณ์ตกอกตกใจเกิดขึ้นแบบรัวๆเป็นช็อตต่อช็อตแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่าสถานที่เดิม พื้นที่เดิมคนเดิมด้วย
วันวันหนึ่งเนี่ยนะเขาตกใจได้กี่ครั้ง ไม่มีลิมิตชีวิตได้
ตลอดเวลาใช่ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะ
คือเหนื่อยจนบางทีก็ร้องขอชีวิตแล้วนะ
จริงนะบางทีบอกพอแล้วอะ เนาะ ตกใจ
พอเถอะโอ๊ย
เจ็บไปหมดแล้วบางที

บางทีเขาเคยตกใจก่อนเพื่อนแกล้งไหม

พอดีเพื่อนกระตุ้นบ่อยเหลือเกินนะคะ
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แต่บางทีคนที่เขาบ้าจี้อย่างนี้
นอนภาวะนะ จริงนะ
เป็นบรรยากาศในห้องเรียนวิชาหน้าตสิน
ของมหาวิทยาลัยราชพัฒนพระนครนะคะ
น้องที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้คือน้องเอ๊ธนาทิพย์
คือเพื่อนรู้ดีว่าน้องเอ๊เป็นคนบ้าจี้
แล้วเพื่อนก็รู้แต่ก็แกล้งนะ
ก็ยังคงแกล้งอะแกล้งตลอดเลยทำให้น้องเอตกใจ
ไม่ว่าจะนั่งไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะเรียนไม่จะทำอะไร

ก็หยอกกันเล็กน้อยตามภาษาเพื่อนฝูง
น้องเอ๊เองก็ไม่เคยโกรธเพื่อน

เออก็เข้าใจแหละว่าเพื่อนแกล้ง
ตัวเองก็ตกใจแบบรับได้
ก็เลยอยู่กันไปแบบนี้
วันไม่ต้องทำอะไรกรี๊ดกันทั้งวันอย่างนี้ค่ะ

นะยังไงก็ดูแลกันแล้วกันนะคะอย่างที่คุณใบตองบอกว่า แค่หอมปากหอมคอ สงสัยอยู่
คือเด็กที่เรียนนัตตสินสมมุติคุณลำอยู่อย่างนี้แล้วมันมีการจุดประทัดอะ
น้องเขาจะเป็นไงกำลังลำอยู่หรือเปล่า
หยุดลำเหรอ มันมันก็ เป็นไปได้ถ้าเขาบ้าจี้ขนาดนั้น เออนั่นน่ะสิ คือ
ตกใจมากไปก็สงสารเขา ใช่ไหมสงสารน้องเหมือนกันนะ
แกล้งทั้งวันสักพักหนึ่งเฮ้ยอ๋อยังไม่ได้แกล้ง
ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีการแบบยังไงดีนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมนะ
ฝึกจิตฝึกใจให้สงบนะอาจจะดีขึ้นเพราะบางทีการตกใจบ่อยมันก็ไม่ดีจริง